ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้อาจารย์สุภาพคลี่ขจาย
จะมาพูดต่อในเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ในช่วงของการฟื้นฟูหลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า
เป็นอย่างไรแล้วก็เป็นเรื่องใกล้ตัวแค่ไหน
ติดตามได้จากอาจารย์สุภาพในขีดเส้นใต้เมืองไทยเลยนะครับ

สวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
วิกฤตโควิด ถึงแม้ว่าช่วงนี้จะผ่อนคลายไปได้เยอะ
แต่ว่าหลังจากนี้ไป คนไทยจะต้องลำบากกันอีกนานแค่ไหน
มันขึ้นอยู่กับเรื่องการฟื้นฟูเยียวยาที่จะให้เศรษฐกิจกลับมา
กลับมาดีเหมือนเดิมถึงไม่ดีเหมือนเดิม
แต่ว่าให้มันใกล้เคียงเดิม
ถ้าเศรษฐกิจไม่ฟื้น เราจะลำบากกันไปอีกเยอะ
ทุกครอบครัวจะไม่เคยเจอปัญหาอย่างนี้มาก่อนในชีวิตของเรา
การฟื้นฟูเศรษฐกิจ จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ
ขึ้นอยู่กับเม็ดเงินที่ไปกู้มา หนึ่งล้านล้าน
แล้วในจำนวนนั้นแบ่งออกมาเป็นสี่แสนล้าน
แสนล้านสำหรับที่จะเอามาฟื้นฟูเศรษฐกิจ
ที่เรียกกันว่าเศรษฐกิจฐานราก
ฉะนั้นเรื่องการใช้เงินกู้สี่แสนล้าน
สำคัญที่สุด เป็นปัจจัยสำคัญที่สุด
ถ้าใช้ตรงจุดตรงเป้าใช้อย่างมีประสิทธิภาพ เศรษฐกิจก็จะฟื้นคืนมา
แต่ถ้า ตรงกันข้ามใช้ไม่มีประสิทธิภาพทำโครงการขึ้นมาไม่ตอบโจทย์ในการฟื้นฟูเศรษฐกิจ
เศรษฐกิจจะต้องลำบากคนจะต้องลำบากต่อไป
ฉะนั้น ขอตามดูว่า เรื่องนี้เนี่ย สุดท้ายไปถึงไหน
ที่เราเรียกกันว่าสภาพัฒน์นั่นแหละ
โดยตำแหน่งหน้าที่ในสบคเนี่ย ท่านเป็นคนรับผิดชอบเรื่อง
กลั่นกรองโครงการทั้งหมด ที่จะใช้เงินสี่แสนล้าน
เพื่อกอบกู้กระตุ้นเศรษฐกิจ
เมื่อบอกเมื่อวันเนี่ยล่าสุด เมื่อวานซืนสองวันที่ผ่านมา
วันที่ยี่สิบสองมิถุนา มีข้อเสนอ ของโครงการเข้ามาในรอบที่หนึ่ง
รวมกันทุกผลงานแล้วเนี่ยแผนงานแล้วท่านดูตัวเลขในจอนะ

แล้ว ถ้า วงเงินที่จะต้องใช้เนี่ย
ปาเข้าไป หนึ่งจุดสามหก ล้านล้านบาท แปลว่า หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นล้านล้านบาท
เงินที่อยู่ในกรอบวงเงินกู้ที่ให้ใช้เพียงสี่แสนล้าน

เสนอโครงการมาทำให้เม็ดเงินที่ประกบเข้ามาเนี่ย
เกินไปสามเท่าตัวครับ อ้าว

แล้วข้อมูลต่อมา
ในจำนวน สี่หมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด โครงการ
ถามว่าเป็นโครงการประเภทใดมากที่สุด
ตอบว่า เป็นโครงการที่เกี่ยวข้องกับแผนงานฟื้นฟูเศรษฐกิจท้องถิ่นและชุมชนมากที่สุด
คือมีตั้ง สี่หมื่นสองพันสี่ร้อยห้า โครงการ ทีนี้ ถ้า ไปปลิ้นปลิ้นดูในรายละเอียด
ว่าเขาฟื้นฟูกันยังไง คำตอบก็คือว่า เป็นกิจกรรม
กิจการเพื่อสร้างงานสร้างอาชีพ ในคำบรรยายคำขอของ
โครงการเนี่ย ดีๆทั้งนั้นแหละครับ เช่น จะทำโดยการส่ง
เสริมการตลาดสำหรับผล ผลผลิต และผลิตภัณฑ์ของธุรกิจ
ชุมชน ที่เชื่อมโยงกับการท่องเที่ยวหรือภาคบริการอื่น
มีโครงการจัดหาปัจจัยการผลิต มีโครงการที่จะสร้างการ
เข้าถึงช่องทางการตลาด แล้วก็ยกระดับมาตรฐานคุณ
ภาพสินค้าและมูลค่า มูลค่าเพิ่มของสินค้า นี่คำคำ
บรรยาย ตามคำขอโครงการนะ แล้วที่รองลงมา รองลงมาคือ
อะไรครับ รองลงมาคือโครงการลงทุนและกิจกรรมพัฒนาที่
สามารถพลิกฟื้นกิจกรรมทางเศรษฐกิจ เพื่อเพิ่มศักยภาพ
และยกระดับการค้าการผลิต
อันนี้ก็ไม่รู้จะต้องไปทำในรายละเอียดยังไง

อ้าวแล้วโครงการที่เสนอมาเนี่ยมันมีมากกว่า
และเกินวงเงินที่มีอยู่และจะทำยังไง

เขากำลังวิเคราะห์กำลังคัดเลือกกันอยู่ว่า
จะจะตกลงให้โครงการไหนผ่านโครงการไหนไม่ผ่าน แล้วคาดว่า
วันที่ยี่สิบหกมิถุนายนก็มะรืนนี้ ก็จะแล้วเสร็จ พออนุกรรมการ
คัดเลือกแล้วเสร็จเขาก็ส่งให้คณะกรรมการ คณะกรรมการ ก็เอา
มากลั่นกรองอีกทีหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นคณะกรรมการก็จะนำ
ส่งครม.คณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาให้ทันภายในวันที่แปดกรกฎาคมนี้แล้ว
นี่นี่คือไทม์ไลน์และกรอบเวลา สิ่งที่น่าห่วงใยน่ากังวลคืออะไร
ครับ พบว่า เมื่อเจาะเข้าไปดูแล้วเนี่ย ในโครงการทั้งหมดเนี่ย
มีโครงการสร้างถนน เป็นถนนสายสั้นๆในชุมชนอยู่
โอ้โหตั้ง หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง โครงการ แล้วก็มีโครงการที่เน้นเรื่องการสร้างงาน
และแก้ไขความยากจนเพียง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด โครงการเท่านั้น นี่ทำไมมันกลับหัวกลับหางกัน
อย่างนี้แหละครับ โครงการสร้างถนนเนี่ยตั้ง หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง โครงการเนี่ย

มันจะกระตุ้นเศรษฐกิจ ให้เศรษฐกิจหมุนเวียน ได้มากขนาดไหนล่ะครับ
แล้วที่ ที่น่ากังวลก็คือว่า ไอ้แผนงาน หนึ่งหมื่นสองพันแปด หนึ่งพัน อ่า หนึ่ง หนึ่งหมื่นสองพันแปด หนึ่งร้อยแปดสิบสอง โครงการเนี่ย
มันเป็นโครงการที่เคยทำไว้ก่อนหน้านี้แล้ว แต่ยังไม่ได้รับงบประมาณ
ฉะไหนเลย พอมีงบเงินกู้เข้ามา ก็ไปเอามาปัดฝุ่น
แล้วเอามาของงบเงินกู้ก้อนนี้ล่ะไปทำ
ซึ่งอย่างที่บอกว่า ยังไม่รู้ว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ตามเป้าหมายยังไง
ถามว่าแล้วทำไมไม่คิดโครงการใหม่ให้มันตอบโจทย์
อันนี้ตอบตรงๆว่า เพราะว่าเวลาที่กำหนด ให้เสนอโครงการเนี่ย
มันมีเวลากระชั้นชิดมาก การคิดการวิเคราะห์โครงการมัน
ทำไม่ได้หรอก ทำไม่ทัน สุดท้ายก็ออกมาอย่างที่ว่า เป็น
โครงการเก่าเอามาปัดฝุ่น อันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจว่า
มันจะมีผลต่อการกระตุ้น ต่อการฟื้นฟูเศรษฐกิจไม่มาก
ท่าที่ควรจะเป็น แต่ว่าทั้งหมดเนี่ย สิ่งที่ผมเน้นย้ำก็คือว่า อะไรไม่อะไรก็ไม่สำคัญเท่ากับว่า จะต้องไม่ปล่อยให้
เงินกู้ สี่แสนล้านบาทนี้ ถูกแรงทึง ถูกชักเปอร์เซ็นต์ ถูกแบ่ง
ไปอยู่ในมือที่เรียกกันว่าโจรใส่สูตร หรือโจรในเครื่อง
แบบ อันนี้สำคัญที่สุด มันจะเป็นบทบาทหน้าที่ของกรรม
ธิการ ของสภาที่ตั้งขึ้นมาเพื่อตรวจสอบเรื่องนี้ ที่
บอกว่าจะมีการตรวจสอบอย่างแข็งขัน เออจะแข็งขันแค่ไหน
องค์กรตรวจสอบสี่องค์กรปปช ปปทสตง รวม
ว่า จะต้องตรวจสอบเป็นระยะระยะเปิดเว็บไซต์ให้คนได้ดูในรายละเอียด
แล้วก็แจ้งมาปปชบอกถ้าแจ้งมาเขาจะดำเนินการโดยเร็ว
อันนี้แหละครับสำคัญที่สุด ซึ่งจะต้องฝากนายกรัฐมนตรี
ว่าในฐานะหัวหน้ารัฐบาลท่านต้องไม่เกรงใจครับ
ถ้าได้ยินว่าสส กลุ่มที่ใกล้ชิดอยู่กับรัฐบาล
เขาไปแบ่งเค้กกันว่าโครงการนี้ฉันได้
โครงการนี้เธอเอาไปจังหวัดเธอโครงการนี้คุณเอาไปจังหวัดคุณ
และแบ่งสรรปันส่วนกัน สุดท้ายก็หนีไม่พ้นหรอกครับ
ต้องชักเปอร์เซ็นต์กัน ชักเปอร์เซ็นต์เสร็จปั๊บส่งเข้าไปในจังหวัด
จังหวัดก็ไปชักเปอร์เซ็นต์กันต่อ ผู้รับเหมาต้องมีเงินทอน
แล้วจะถึงเนื้องานจริงสักกี่มากน้อยก็ไม่รู้
นี่มันเป็นวงจรอุบาทมานานแล้วนะครับ
คราวนี้ขอเถอะว่า เงินเนี่ยเราไปกู้เขามา
ไม่ใช่งบประมาณแผ่นดินตามปกติ
กว่าจะได้มาลำบากยากยากเข็น
แล้วคนก็รอว่าจะทำยังไงให้เศรษฐกิจฟื้น
จะได้กลับมาใช้ชีวิตมีรายได้เหมือนเดิม
ก็มีความคาดหวังกับคนกับเงินก้อนนี้
แล้วถ้างบสี่แสนล้านนี้ถูกชักเปอร์เซ็นต์ถูกแรงทึ้งไป
เหลือจริงๆลงไปในเนื้อไม่รู้เท่าไหร่แล้วมันจะไหวเหรอครับ
เอาเป็นว่าสรุปว่า ได้ผลน้อยไม่ว่า แต่อย่าโกงกัน
ให้นายกช่วยดูเรื่องนี้เป็นกรณีพิเศษครับ

เค้กก้อนใหญ่นี้งบก้อนใหญ่นี้มันต้องเข้าสู่ระบบการฟื้นฟูอย่างจริงจังนะครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ
ก็จริงก่อนหน้านั้นเขามีการให้ประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วม
ในการที่จะพิจารณาดูซิว่าโครงการอะไรที่เสนอมา
งบประมาณที่จะลงไปมันเหมาะสมในการฟื้นฟูหลังโควิด สิบเก้า หรือเปล่า
ก็อยากให้เรื่องนี้ประชาชนต้องจับตามองกันด้วยนะฮะ